สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ

ใครจะตากผ้าล้างรถก็สามารถทำได้ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันค่ะฝนจะไปกองตกอยู่บริเวณภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นพื้นที่ไหนรู้ตัวว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ
อาจมีฝนตกหนักได้ในระยะนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
อุณหภูมิลดลงต่อเนื่องค่ะ
มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเท่านั้นเองค่ะ
ตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบตามเชิงเขาอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะ
คลื่นลมทะเลนะคะสงบค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้อย่างที่บอกไปฝนเยอะค่ะคุณผู้ชม
ทั้งสองฝั่งเลยทั้งอันดามันและอ่าวไทย
เพราะว่าเป็นช่วงฤดูมรสุมค่ะฝนเนี่ยจะตกร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฟ้าเปิดแดดดีมีฝนเล็กน้อยนะคะ
ร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสเปนค่ะ
เพราะว่ากรุงมาดริดของสเปนเนี่ยเขาเปิดทางให้ฝูงแกะเดินไปตามถนนแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะเป็นแกะกว่าพันตัวเลยนะคะคุณผู้ชม
คือเขาจะเปิดทางให้มีการต้อนแกะนะคะแล้วก็ไปอย่างทุ่งย่านั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ